คนสวยมาต่อกันที่คนหล่อกันบ้างดีกว่ารุ่นเล็กน้องอาชิ
ลูกพ่อฟลุ๊กเกิกพลคุณผู้ชมค่ะยิ่งโตยิ่งหล่อละมุนแล้วบอกเลยว่าตอนนี้โสดมัน
แต่บอกเลยว่าอาชิไปเจอสาวสวยคนนึงแล้วแบบเก็บทรงไม่อยู่อีกแล้ว
แต่จะเป็นใครนั้นไปชมกันในช่วง

ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อส่งต่อผ่าน ดี เอ็น เอ ของจริงค่ะ
ดเนี้ยน้องอาชิลูกพ่อฟลุกเกริกพลเขาล่ะ

จนสาวต้องขอเก็บเอาไปฝัน
ยิ่งตอนนี้เป็นนุ่มโสดหมาดซะด้วย
รู้สึกมีความหวัง
แต่ก็ได้ข่าวเมาส์มาว่า
อาชีพไปเจอสาวสวยน่ารักแถมเขินจนเก็บทรงไม่อยู่
สาวน้อยคนนั้นจะเป็นใคร
ทำไมอาชิเขินไม่ไหวอะว่ามา

เมื่อกี้สวัสดีไปแล้วเมื่อกี้สวัสดีไปแล้ว

แล้วด้วยเหรอคิดอีกทีได้ไหม

พี่ซีไม่จุบอะไรอะ อืม
จุ๊บใหม่จุ๊บโชว์พี่ชิ
ที่ก็เขินอะ โทษโทษโทษ
โถที่แท้พี่อาชีก็เขินน้องสาวสุดคิ้ว
อย่างน้องนาตาชานี่เอง
ก็หนูน่ารักตาแป๋วช่างพูดสักขนาดเนี้ย
เป็นใครก็ต้องโดนตกทั้งนั้นแหละค่ะ